ก็ไม่รู้ว่าแบบไหนดีกว่ากันนะคุณกาย
สำหรับญาติที่รู้ว่าญาติของตัวเองอยู่ในพื้นที่ที่เป็นโซนอันตราย

กับญาติอีกจำนวนนึงที่เขายังไม่รู้ชะตากรรม
แล้วก็ยังติดต่อพี่น้องของตัวเองที่ไปทำงานที่อิสราเอล

ยังมีอีกกลุ่มนึงนะคะที่เป็นคนไทยที่กำลังรอการติดต่อ
ว่าตอนนี้ลูกหลานที่ไปทำงานที่อิสราเอลอยู่ที่ไหน

นี่วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านโคกสูงค่ะ
อยู่ที่ตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้อง
ในหมู่บ้านนี้นะมีชาวบ้านไปทำงานที่อิสราเอลแปดคนด้วยกัน
แต่ตอนนี้เขาติดต่อได้แล้วสี่คน
อีกสี่อีกสี่คนเนี่ยก็คืออยู่อีกสองครอบครัว
ซึ่งยังไม่รู้ชะตากรรมยังติดต่อไม่ได้
วันนี้เราไปคุยกับคุณรำเภยกุศรำนะคะ
ซึ่งเป็นพ่อของคุณอภิชาติกุศรำนะคะ
แล้วก็นายพงเทพกุศรำ
พี่น้องแรงงานไทยไปทำงานที่อิสราเอล
แล้วยังติดต่อไม่ได้จนถึงวันนี้ค่ะ

คุณรำเภยเนี่ยบอกว่าลูกชายคนเล็กคือนายพงเทพเนี่ย
เขาไปทำงานในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่อิสราเอลก่อน

เขาก็เลยชวนพี่ชายไปทำงานด้วยกัน
หลังจากเกิดเหตุรุนแรงก็ยังติดต่อลูกไม่ได้
แล้วลูกสองคนก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับมาด้วย
แล้วคือคิดดูหัวอกคนที่รอคอยข่าวจากเมืองไทยเนี่ยค่ะ
เขายังไม่ทราบเลยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้นะคุณพ่อบอกว่าทำได้เพียงแค่จุดทูบ
จุดทูปขอเจ้าที่ปู่ย่าตายาย
รวมถึงบอกกล่าวภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้ว

แล้วก็อยากสื่อสารบอกว่าถ้าลูกยังปลอดภัย
ขอให้ติดต่อกลับมาตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับ

ก็ให้ลูกเป็นคนตัดสินใจค่ะ

อยากรู้ความเคลื่อนไหวของลูกใช่ไหมคะ

เห็นใจครอบครัวแล้วก็คนไทย

อีกส่วนหนึ่งอยู่ในโซนอันตราย

คุณรำเภยเนี่ยนะคะก็เนี่ยค่ะบอกว่าอยากจะให้ลูกติดต่อกลับมาอย่างน้อย

อีกครอบครัวหนึ่งหมู่บ้านเดียวกัน
ก็คือคุณหมวยนาจันทร์อายุห้าสิบเจ็ดปี
บ้านนี้ก็ลูกชายสองคนเหมือนกันไปทำงานที่อิสราเอล
ลูกชายคนโตบอกว่าติดต่อน้องชายคือนายสุรศักดิ์
หรือว่านายสดนาจันทร์ที่ไปทำงานทางด้านเกษตรได้ล่าสุด

แล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อกันไม่ได้อีกเลย
จนถึงวันนี้เนี่ยบ้านที่เมืองไทย
ก็ไม่สามารถติดต่อลูกทั้งสองคนได้แล้ว
คือทางบ้านก็วิงวอนนะคะแรงงานจังหวัดขอนแก่น
ขอให้ช่วยตามหาลูกชายด้วยเพราะเขาติดต่อไม่ได้
ก็ได้แต่ภาวนาให้ลูกทั้งสองคนปลอดภัยค่ะ
ลอดภัยในเด้อแม่ก็วางสิแหละอย่าให้ซาลายกลายเป็นดีเถอะให้หนี้อยู่ในบังเกิดในหู้อีหยังลบหลีกให้ได้ซะแม่ก็เลยภาวนาวางสิคือกัน อ่าดิฉันพาคุณผู้ชม
ไปดูอีกครอบครัวหนึ่งที่ก็รอคอยข่าวคราวเช่นกันนะคะ
อันนี้อยู่ที่จังหวัดชายภูมิค่ะที่บ้านโนนเชือก
ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกติดต่อสามี
คือคุณอานันต์เพชรแก้วเนี่ย
ไม่ได้นะคะห่วงมากเลย
แล้วก็ตอนนี้ทราบข่าวจากเพื่อนของสามี

สามีมานั่งอยู่หน้าแคมป์คนงาน
แล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดเหตุความรุนแรงขึ้น
มีกลุ่มคนบุกมายิงและคว่างระเบิดในแคมป์คนงานนั้นแหละ
ทุกคนวิ่งหนีตายออกมา
แต่เพื่อนสามีเขายืนยันว่าไม่เห็นว่าสามีของเธอวิ่งตามออกมา
แล้วปรากฏว่าพอเหตุการณ์สงบ

ในพื้นที่นั้นเนี่ยพบโครงกระดูกอยู่ห้าโครงนะคะ
พิสูจน์ได้เพียงสามโครงกระดูกเท่านั้น
ส่วนอีกสองโครงกระดูกเนี่ยยังอยู่ระหว่างพิสูจน์อัตลักษณ์ค่ะ

คือเขาไม่ได้กินเหล้าน่าจะมีสติดีกว่ามู
แล้วบ่มีคนเห็นหรือจังจังไหนค่ะ

น่าจะไปลบตามสวนหรือตามที่อื่น
ที่บ่แม่นค่ะ อืมแล้วมันมีน้องคนหนึ่งที่ไฟไหม้
แล้วแลนออกมาจะเอาทางดับเพลิงไปดับ

ก็เลยแล่นเข้าไปหลบในในห้องน้ำแล้วไปตายอยู่ในห้องน้ำค่ะ
เนี่ยค่ะก็เป็นกำลังใจและเอาใจช่วยทุกครอบครัวนะคะ
ให้ได้เจอคนที่เป็นที่รักทุกคนนะคะ
ครับเออมีหลายครอบครัวมากๆเลย นะ ถ้าเห็นจากในข่าวนี้นะครับ ใช่ ค่ะ